คือคุณแม่เข้าโรงพยาบาลมาประมาณเกือบเดือนแล้วก็ก็สัญญาณไม่ดีมา
ทรุดลงทรุดลงทรุดลงถอยหลังนับถอยหลังลงอยู่ตลอดเวลา
คือวันแรกที่เข้าโรงพยาบาลก็คือปั๊มหัวใจ
ปั๊มหัวใจหัวใจหยุดเต้นไปแล้วก็ เราก็ถึงเวลาก็มองหน้ากันว่า
ยังไงก็แล้วแต่ลุ้นให้แม่ลืมตาได้ก็พอแล้ว
แต่มันไม่เป็นอย่างที่ที่หวังไว้ก็เลยทรุดลงเรื่อยๆปั๊มหัวใจ
มีไอ้นี่ดูแลตรงนี้ไอ้นี่มาดูแลตรงนี้ไอ้นี่มา
ดูแลความดัน เบาหวานขึ้นดูแลเรื่อง แผลกดทับมาเกิดหัวใจเต้นอีก
ดูแลเรื่องไต หลายๆอย่างจนทรุดทรุดลงจนวันสุดท้ายสุดท้ายลูกหลาน ทุกคนพี่น้องทุกคนก็มีความรู้สึกว่า
ลุ้นให้แม่แบบไม่อยากเจ็บอะเพราะว่ามันพอดูทุกครั้งเนี่ยทุกคนไปยืนดูทุกคนน้ำตาไหล
แบบเหมือนแกทรมานเหมือนแกอะไรก่อนที่แกจะเสียเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า ไม่อยากเห็นเลยไม่อยากดูเลยแก
แกหยุดทรมานได้ไหมหยุดทรมานได้ไหมคือทุกคนทำใจหมดแล้วทุกคนทำใจได้หมดแล้วว่าแม่ต้องไปแน่ๆ
แต่พอถึงเวลาปั๊บพอเวลาแม่ไปเราก็ อย่างที่บอกนะมันสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เนื่องด้วยเหตุการณ์มันทำให้ โพสเฟซบุ๊กไม่ได้ด้วยต้องทำงานด้วยต้องห่วงเวลาของบ้านที่โพธารามอะที่โพธาราม
มันก็จะต้องจัดให้สุดท้ายแล้วมันไปตรงกับเสาร์อาทิตย์วันเผาตรงกับเสาร์อาทิตย์ถ้าเราไปเริ่มจากวันเสาร์เนี่ยมันมันไม่ได้ไง
มันไม่ได้เพราะแม่เสียวันเสาร์ก็เลยต้องเก็บเก็บเงียบไว้ในในในตัว บอกใครไม่ได้แล้วก็มาทำทำงานด้วยด้วยหน้าตาที่หัวเราะ
ด้วยเสียงหัวเราะแต่ว่ามันมันเป็นมันเป็นลึกๆมันก็ใจเรามันก็เนี่ยแม่นอนอยู่ในห้องเย็นนะ แต่เราทำไงได้เรามีอาชีพอย่างเงี้ย
ทุกคนรู้หมดญาติพี่น้องรู้ญาติพี่น้องรู้หมดแต่เราบอกว่าทุกคนหยุดอย่าโพสต์ เพราะมันโพสต์ถ้าถ้าใครโพสต์ออกไปแล้วเขารู้อยู่แล้วเห็นลุงลงมาเต้นแรงเต้นกาอยู่มันมันมันมันก็จะเขาก็จะตั้งคำถามว่า
เอ้า ลุงลงแม่ลุงลงเสียไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย เนื่องด้วยงานการถ้าลุงลงขอลาเกมมันน่าสมมติลาเกมมันน่าเกมมันน่าอัดสองวันคือเมื่อวานกับวันนี้ถ้าลุงลงลาปั๊บเขาเสียหายหลายแสนเลยนะ เสียหายหลายแสนเลยนะซึ่งไม่เป็นไรนี่ก็แม่เรายังยังยังยังนอนอยู่โรงพยาบาลได้ต่อนี่ก็ให้แม่นอนโรงพยาบาลต่อแล้ววันเนี้ยณวัน
นี้คือวันอังคาร ที่สิบสี่เราก็เอาแม่ออกมาณวันนี้ตอนนี้เอ่อทุกคนกำลังเอาแม่ออกมาแล้วก็ณเวลาที่เธอสัมภาษณ์เนี่ยเป็นเวลาที่ รดน้ำศพอยู่ รดน้ำศพอยู่
ท่านป่วยเข้าโรงพยาบาลมาสิบปีแล้ว เอ่อเดินไม่ได้มาห้าปีแล้ว แต่ว่าทุกครั้งที่เข้าโรงพยาบาลก็ไม่มีเป็นไร
เข้าโรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งอีกสองอาทิตย์ออกมาอยู่บ้านอยู่อย่างนี้อยู่ตลอดมันมันไม่มีอะไรสัญญาณอะไรเลยแต่ครั้งนี้มันหัวใจหยุดเต้น
ตอนที่แกไปอะไปกับมือลุงลงเลยนะ เออแกเออเราถ่ายละครอยู่

หนึ่งเอ่อหนึ่งชั่วโมง ขอเลยขอเลยเขา

ไป พอไปถึงปั๊บเนี่ย เหมือนรออะ

โอนให้แกสักพักหนึ่ง แกไป

ไปเลย ร้องไห้จนไม่มีน้ำตา

ขนาดนั้น แม่ไม่ทันได้สั่งเสียไว้เลย ไม่ได้ ใช่แต่
ว่าเรารู้แล้วว่า ไอสาม

มันมันการ

คนแบบ นั่งเฝ้ารอนั่งอะไร
เงี้ยแล้วนั่งจนจนสุดท้ายทุกคนว่า

ว่าแม่ไปแน่ๆไม่ต้องพูดหรอก

กันว่าแม่ไม่อยู่ แสดงว่าสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาอยู่ให้เราได้ทำงาน อยู่ให้เรา

เราได้ได้รู้ว่า ว่าการเกิดแก่

แล้วแม่ก็ต้องไปตามที่ตาม
สภาพของแก สภาพแกที่ลงเป็นไงบ้างคะเพราะว่า

พี่อัดอัดมาสองวันไม่มีใครรู้หรอกเพราะ

กับสมจิต ไม่มีใครรู้
ว่าแม่พี่เสีย ทุกคน

ครับ เพราะว่ามันมันที่เป็นนัก

มันมันเป็น feel นะมันไม่ใช่ละคร
พอเล่นได้เพราะมีบทมีบทให้เรา

มีบทมันต้อง feel ให้มันสนุกจริง
ริงแล้วแม่นอนอยู่ในห้องเย็นอะ ซึ่ง

พี่เนี่ยวันนี้มา เฮฮา
แต่มันจำเป็นที่ต้องมันมันหลุดออก

แสดง แล้ววันนี้ไม่ได้ไปรดน้ำศพ แม่ ก็ก็นี่แหละเราเลือก

ที่จะต้องเราไปได้นะเรา

แม่ทางนี้ทางนี้เขาจะทำ

อ้าว อ้าวนี่เงินเงินทั้งนั้นเลยเนี่ยเงินทั้งนั้นจ้าง
ดาราจ้างคนดูเตรียมคิวดารา

เราก็ไม่เป็นไรดีกว่า
รดน้ำศพวันเดียวนะแล้วก็เดี๋ยว
พรุ่งนี้จนถึงวันเผาวันอาทิตย์ก็
อยู่ตลอดอยู่กับแม่ตลอด เราได้พูดอะไรกับแม่ก่อนแม่จะไปบ้าง ก็บอก

หมดแล้วนะ แม่นะรู้

เนี่ยแม่ทรมานมากแม่อย่าเจ็บ

แม่แม่แม่ไปของแม่ได้เลย

ที่สุดอะ แกก็ไป แกก็ไป แต่ถึงวันนี้ก็เหมือนดูแลกันมาเต็มที่แล้วไม่มีอะไรติดใจแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีไม่

นี้ไม่เคยขาดสักเดือนเลยแม่

ฮะ เศร้าครับเขาเศร้าเขา
ว่า เขาคงน่าจะเลิกกับ
ฟนเขาเรื่องนี้ เห็นว่าสาเหตุมาจากเรื่องนี้ ใช่ครับ
เพราะว่า เคนไม่ยอมไปหาจริง ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เรื่องของ

เขาเขากับญาติพี่น้องของเราทุกคนแต่

เลยว่าเนี้ยแทนเราอะ
พยักหน้าว่าโอเคตามธรรมดาเราเป็นผู้ปกครอง

ลูกหลานของแม่เราอะ เราไม่ใช่
พี่คนโตแต่เราเป็นคนดูแล

ผู้ปกครองเราดูแลเขาทุกคนเลย
ยี่สิบสามสิบชีวิตอะแต่คราวนี้เฟิร์นแทน

อยู่ แล้วลุงให้กำลังใจเขาไงเพราะต้องเจอเรื่องแบบจิตใจ มันไม่ได้ ก็ก็ ก็ไม่ไม่ไม่ไม่

ให้กำลังใจคนเรามันจะถูก ถูกถูกถูกกาล

ไปแล้วมันไปตรงใจของเฟิร์นแล้ว

ที่ที่ที่มีฐานะที่มีงานมี

ที่เป็นคนดีนี่คือเบสิกนะ

แต่กลับโดนดราม่าหาว่าลุงอืมดูถูก
คนจน หาว่าลูกสาวเห็นแก่

ทำไมลุงลงถึงวันนั้น
ว่าเคมไม่เหมาะกับใบเฟิร์นในวันที่เราแบบกีดกันกัน โตมาจนถึงอายุขนาด
นี้แล้วนะ อายุขนาดนี้แล้วครับ
ผ่านเรื่องราวผ่านเหตุการณ์ความร้อน

คนไม่ออกวะ ลุงจะโง่ถึงขนาดมอง

ใช่ไหมแต่เพียง

ให้คนฟังสายตา
คนอื่นเขาเห็นเราเป็นตำรวจเขาเห็นเรา
เป็นคนจริงหรือเปล่าวะไม่จริงจริง

อยู่ตลอดเวลาก็เลย ดูเหมือนชัดเจนมากกับการโพสต์ที่บอกว่าในที่สุดแล้วก็โสด

การยังไง กูก็ต้องการคนรวย
ก็ต้องการคนมีเงินก็ต้องการคน
มีฐานะก็ต้องการคนดีเป็น

ผมอยากได้คนเหี้ยๆมีไหมวะ
กูอยากรู้นะ หืมหืม อะไรนะ

ซึ่งก็อย่างที่บอกเราไปพูด

เพราะทุกวันนี้เราก็
เฟิร์นมันเป็นคนที่มันเป็นคนโอเค

ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแล้ว ลูกผม

เลยต้องโอเคกับเขา นั่นแหละเขาเสีย

สิกมากเลยที่พ่ออยากให้ลูกเป็นคน
ได้แต่คนกลับมาด่า คนกลับมาด่าหา

ไปเอามึงวะอะไรอย่างเงี้ยสัน
หาคำด่ามาตายแล้ว

นะไม่มีพ่อคนไหนอยากให้ลูก
ยๆเร็วๆหรอก ใช่ไหมแต่ตรรกะ
นุษย์มันหาช่องด่าได้อะลุงลุง

ลุงลงเนี่ยนะดูถูก
จนวิ่งเนี่ยวิ่งสามร้อยสี่สิบกิโล

ให้ซื้อเครื่องหายใจให้กับโรง
ยาบาลโพธาราม ก็ได้กับคนจนอะ
รวยไม่เห็นไม่เห็น

อันนี้ถามเรื่องแม่หรือเรื่องอะไร?
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ถามหมดเลย
อินเสิร์ตแป๊บนึงนะ
ทิตย์จันทร์อังคารจันทร์อังคารเนี่ยวันนี้เริ่มเริ่มงานเช้า แต่ถ้าถ้ามันไม่ได้อะ เสาร์ต้องจบพฤหัสพฤหัสวันเผาวันพฤหัส เผา
วันศุกร์สมมตินะ แล้วพี่จะ

เล็กเลย ตอบได้

ไม่ใช่ no no.

ไม่เลิกงานเลย นะ แต่ถ้าวัน

แล้วเรื่องเรื่องของ

ก็คือพรุ่งนี้มีไหมคะ จาก

ลาได้แล้วละครลาไปสามเรื่องไอ้สองเรื่องลาว่าเขารู้ผม
สต์ปั๊บเขาก็โอเคแล้วเพราะเขาก็เออ

พี่อัดมาสองวันไม่มีใครรู้หรอก